ดังนั้นเขาตอบคำถามได้ไงว่าตำรวจมีไว้ทำไม เนี่ย
ไหมเนี่ยกำแพงเต็มไปหมดเลยพวกเราเนี่ยไม่ปกป้องผม
บ้างเหรอ ใช่ไหมเราไปกลัวมันทำไมเหรอมีแต่หาข้อมูลขึ้นมาใครได้อะไรโยนเข้ามาพี่จะได้
เก็บไว้ในถังของพี่ อย่าไปกลัวไม่ตื่นเต้นหรอก เป็นไปได้ไหมว่าอาจจะเป็นเครือข่ายค้ายาเสพติดที่เขาออกมาพยายามสร้างกระแสให้ให้ให้ เกิด แรงสนใจ ก็ ก็เขาก็ มีญาตินะ ไซยานะเขาก็มีญาติพวกนี้เขาก็มีญาติ
การที่ทำลายหลักฐานเราก็เป็นเรื่องของเขา ไปถึงไหนเราก็จับหมดอะ
คนที่โผล่ตัวมาในเกี่ยวข้องหรือ ที่เห็นหน้าเนี่ย อย่าไปเป็นเที่ยวบอกชื่อเขาหรอกนะ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง